อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนติดตามเหมือนกันเขามีข่าวเมาส์
ขนาดนั้นเลยแต่ว่าสาวค่ะ
แต่ถ้าใครเนี่ยนะไม่ควบคุมสติให้ดีอาจจะศูนย์ไปได้
มาข่าวเมาส์แบบนี้นะคะปุ๊กลุ๊กค่ะ
ก็ขอออกมาชี้แจงสักหน่อยว่าเออเนี่ย

ก็มีบ้างค่ะในการที่ช้อปปิ้งนะคะ
แต่ว่าเคลียร์ไปเลยนะว่าประเด็นที่ว่าเธอเนี่ยนะ
ปิ้งออนไลน์เฉียดล้านไม่เป็นความจริงคุณ
หน่อเธอยอมรับนะคะแค่หลักแสนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เออนะคะนิดนึงจ้ะ

แล้วก็คิดไตรตองเป็นอย่างดีแล้วว่าของทุกชิ้นที่ซื้อน่ะ
ต้องใช้ประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าจริง

ถามว่าเยอะคือของมันมีราคาบางชิ้นมันก็แพง
แต่ถามว่ามันก็มันไม่ได้ถึงแบบล้านนะคะ
ช่วงไหนที่เราแบบซื้อเราก็จะซื้อคือช่วงนี้เป็นช่วงปลายปี
มันก็จะมีอุ้ยอันนั้นลดราคานี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมี
แต่ว่าไม่ได้แบบชอบอย่างนี้ทุกเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสียงสูงใส่แม่อย่างนี้ไม่จริงแม่อะไรอย่างนี้ค่ะไม่ถึง

เด็กยอมรับเลยว่าเราแบบไม่ได้คิด
ซื้อรองเท้ารุ่นเดียวกันแบบห้าคู่สิบคู่อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ก็คือคิดแล้วว่าสีอะไรเราได้ใช้อะไรอย่างนี้

จะดูเป็นแบบนี้ไปแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่า
สมัยเด็กแล้วที่แบบอยากได้อะไรก็คือซื้อทันที
โอ้โหดูซิเขาเมาส์แรงเมาส์จนคุณแม่ถามเลยว่าโอ๊ยเฉียดล้านจริงหรือเปล่า
เธอออกมายอมรับนะว่าเออไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่เฉียดล้านค่ะแต่ว่าไม่เป็นหลักแสนเท่านั้น
อาจจะอยู่ในกองละครเยอะไงนะ
เวลาว่างก็ขอสักหน่อยละกันนะคะเป็นการช้อปปิ้งบำบัดไป
คือดาราที่มีผลงานเยอะให้เราได้เห็นข้างหน้าจอเนี่ย
ทำงานตลอดเจ็ดวันอยู่แล้วเวลาที่เขาจะไปเดินช้อปปิ้งเนี่ย
จะไม่มีเลยนะคะเวลาส่วนตัวแทบจะไม่มี
วิธีการช้อปปิ้งก็คือช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละ
แต่ปุ๊กลุ๊กเขายืนยันว่าไม่ถึงหลักล้าน
อาจจะแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เป็นได้
มันเป็นการช้อปปิ้งบำบัด
คือเวลาคนเราเนี่ยเครียดหรือว่าทำงานหนักแล้วเนี่ย
วิธีการช้อปปิ้งนี่แหละค่ะถือว่าเป็นการบำบัดความเครียดได้เป็นอย่างดี

คือไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่ที่บ้านคุณก็เสียเงินได้
แต่นิดนึงแล้วกันนะขอเตือนสติกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้นะคะเป็นยังไงไอแบงค์
ไอแบงค์เป็นไงง่ายยิ่งกว่าคุณ

จ๋าตั้งสติเอาไว้ให้ดีนะคะ
อะไรที่มันไม่จำเป็นนะช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
ก็คำนวณกันให้ดีนะคะด้วยความเป็นห่วงจริง